ยกให้ดู
สวัสดีครับ ส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะครับ มามีความสุขกันนะฮะ กับรายการก๊อปไม่ตู้
ปี ใหม่ไปเที่ยว ไหน ปี ใหม่ไปเที่ยว ไหน ช่วง แรกฮะ ยังไม่ ได้คิดเลยอะคุณไปไหนพี่ไปด้วยแล้วกัน
แล้วจะเอาไปให้เป็นภาระทำไมเนี่ย เออคุณจองตั๋วไปไหนพี่ไปด้วยเออไปด้วยไปด้วย ไปด้วยหมดเลยเหรอ
งั้นผมไปบ้านพี่อะ งั้นพี่ไม่อยู่บ้าน งั้นพี่ไม่อยู่แล้วกัน เออช่วงนี้เนี่ยช่วง ของเขา เลยนะคะช่วงโชว์เชาะเชาะ ค่ะ เดี๋ยวไปถามสองคนนี้ดีกว่า ครับผมเย้
มารออยู่แล้ว ครับผมคุณแจ๊และหนูเล็กครับรอ แล้ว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
ร้องขนาดนั้นปล่อยแม่ลงไปเถอะ
ปล่อยปลา ครับผม แล้วเอาปลาไปกินที่บ้าน
เขาพูดเล่นเป็นมุก ตลก อะคุณ ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรเงี้ย

Sensitive ไง แบบสงสารที่สงสารปลา อะไรเงี้ย ที่แม่ปล่อย เออ เออ อ๋อ
ทีนี้ไปลงไปอีกไปอีก ไปไปแล้วไม่เจอ อ้าวไม่ เออ เออ
ไป ไปแล้วไม่เจออะไร กำลังจะปล่อยปลาแล้วมึงไปไหนเนี่ย ไปไปแล้วไม่เจอน้ำไง ก็ย้ายไปอีกวัดหนึ่งไป วัดพญาสุเรน เออเออ เออเออ
ให้แม่ปล่อยพอจะปล่อยปุ๊บเอาร้องไห้อีกโอ้โหทีนั้น

เอาพ่อปล่อยเลย อ้าวมัน อ่า
หาตรงไหนอะ เอามาดูโชว์วันนี้ดีกว่า

อุ้ยเขาเป็นเหรอคะ ใช่ การ รักอะไรอะ เออพูดถึง

ดูเลยไหมล่ะ เอาไปพบกับบัมยอดเซียนชักดูเลยดีกว่า อยากรู้ อ่า

คุณบัมของเรา คุณบัมคุณบัมนี่ถือว่าเป็นเซียนเลยใช่ไหม

กับหนูเล็กมีคำถามเพิ่มเติมเอาเชิญเชิญเชิญมานี่มามานี่
ขอโทษนะฮะใครว่างๆช่วยมาขุดตอแถวนี้ที ตอ ตออะไรเหรอ
ครับ อะกติกา ของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันอันนี้เขาต้องรีบนะเขาต้องรีบ เพราะว่าต้องชาร้อนใช่ไหมถึงชัก

มิลครับ สี่ร้อย มิลนะฮะ
เดี๋ยวเราจะท้าน้องบัมเนี่ยนะครับ
ให้เขาชักไปชักมานะฮะ

จาก สี่ร้อย เป็นเท่าไหร่ เจ็ดร้อย

หนูเล็กอะ ห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อยไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หกร้อย หกร้อย

คุณต้องได้ขั้นต่ำห้ามต่ำกว่าหกร้อยที่เขาทายไว้
มา ข้างหน้าค่ะจะได้เห็นเลย มันลื่นพื้นลื่นมาข้างหน้า มาข้างหน้า มาข้างหน้ามาข้างหน้าอ่า
อ่า สามฮะ มีชัก ตรงๆธรรมดานะ

สามเริ่มอ้าว

ไหมหมุนตัวไหม เน่ หมดเวลา เทเลยเทเลย
เลยเทเลย เออ พี่อยาก เห็น เทเลย เทเลยเทเลย เดี๋ยวฟองหมดเดี๋ยวฟองหมด

มองไม่เห็นอะ ได้ไปทั้งหมดครับ อันนั้น
ห้าร้อยไหมพี่กอฟจ๋า
สี่ร้อยห้าสิบ หมอภาษาไม่ดี อะไรอะไรแจ๊ค โอ้ย แจ๊ค เอ้าเราท้าไว้หกร้อยคุณทำไม่ถึงไม่สำเร็จนะฮะ
รับไป สามพัน บาท

ให้ สามพัน บาท ไม่สำเร็จให้สาม พันบาท เดี๋ยว เงินมันเหลือเยอะขนาดนั้นเลยรายการ แต่ถ้า สำเร็จล่ะเออ ฮะ
นึกจะให้ก็ให้นึกจะไม่ให้ก็ไม่ให้

หนูห้าร้อย ห้าร้อย พี่เท่าไหร่ แล้ว นั่นน่ะ หกร้อย
เขาได้ไป สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นวันนี้นั่น

ครับก็ จตุจักร จตุ ครับ
ร้านอะไร ไม่ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านมหานครชาชักครับ

อ๋อไม่เก็บไว้กินเองอะ
บ้าไม่ใช่น้ำพริกนายโยง

ขอบคุณ มาก ค่ะ ขอบคุณครับ
สรุปว่าวันนี้คุณสองคนไม่ใกล้เคียงเลย

ผมว่าพวกผมเนี่ย

เข้าสู่ช่วงปีใหม่เป็นปาร์ตี้แล้วกัน

ชาให้จิบเจิบ นะ อร่อยจะ ตาย เออ เออเออเนี่ย ทานข้าวโพดหมดฝักปุ๊บ เป่าแป้งหาเหรียญ
อ้าวก็เป่าแป้งเสร็จมันต้องคอแห้งไงเหนื่อย

โอ้แสดงว่าต้องหาเหรียญทั้งสองจาน
พอกินน้ำเสร็จปุ๊บเออนึกขึ้นมาได้
ตังค์ยังไม่พอ ก็เลยไปเป่าแป้งหาเหรียญอีกจาน
แล้วเดี๋ยวเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่กัน

หนึ่ง สอง
กะว่า ห้าพันเอาไปทำอะไร ก็ ได้ถ้าเราชนะ

หนึ่ง สองถาม
ริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นเจ้า

ร พิธีกร

นี่ขยันเบรกนะผ้าเบรกหมดแล้วเนี่ย

งั้นเดี๋ยวพอเสร็จแล้วขอถามหน่อยนะ เออโอเค
หนึ่ง สอง สามเริ่ม อย่า ทำนะ
โอเคพี่คิงคิงกัดอยู่ที่นี่
ทำให้พ่อจริงนี่เย็นหน่อยนะ

ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ

อย่าให้ทำงานเหมือนร้อนเงินแบบสภาพพวกผม

ขอให้ท่านหาอาชีพดีๆที่ไม่ใช่อาชีพตลก

แล้วทุกท่านจะไม่เป็นสภาพแบบนี้
อะไรนะ

ทุกคนถ้าหากว่าพี่น้องทางบ้าน
อยากจะแบบว่าชีวิตรุ่งเรืองมีความสุขอย่างพวกเรานะคะ

เอาแปดอย่างของหนูไปเลยค่ะ เออบอกมา
หนึ่งอย่านอนตื่นสาย

สามอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่ามีเงิน
ห้าอย่าเสวนากับคนชั่ว อ่า

และแปดอย่ามีผัวเป็นตัวตนนะ

ที่จะทำให้เฮงในปีหน้า ก็คือ คือ